เลย จะบินอ่อนลาหรือ
ร้องได้ให้ล้าน
Max Pick Up ดีสุดๆ

สองเท่า

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับ
แล้วช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับ
ทั้งพิธีกรทั้งคนดูทางบ้านทั้งคนดูในห้องส่งนะครับ
ก็มาถึงแล้วนะครับรายการที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจพร้อมที่จะเป็นนายทุนให้เงินทุนสู้ชีวิตสำหรับนักสู้ชีวิตที่ต้องการเงินทุนสู้ชีวิตทุกท่านเลยนะครับ
เพราะว่าเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้นะครับก็ยังคงเป็นแคมเปญพิเศษนะครับของรายการของเราในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
นอกจากจิ๋วแล้วนะคะเรื่องราวชีวิตยังแจ๋วอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเงินรางวัลไม่อั้นค่ะแจกทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทครับ
ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับถ้าเดือดร้อนนะครับไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะครับเราก็เป็นแสงสว่างเล็กช่วยท่านได้
ขอเพียงท่านมีความสามารถทางการร้องเพลงหรือว่ามีความจำที่ดีเท่านั้นเองก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของเด็กค้างกันไว้
โอ้โห น้องคนนี้บอกได้เลยว่าเกิดมาพร้อมกับแบกโลกไว้เยอะมากจริงนะคะ
จากแบกโรคภัยไข้เจ็บไว้เยอะแล้วแต่ว่าครอบครัวที่บ้านค่ะก็ยังลำบากมากอีกด้วย
นอกจากจะลำบากแล้วก็มีน้องอีกสองคนอยู่กับคุณยาย นะคะ ครับ ที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเหมือนกัน
ค่ะเจ็บออดแอดเหมือนกันทำงานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะคะ
เรื่องราวชีวิตของน้องช่างเข้มข้นเหลือเกินไปชมภาพชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ครอบครัวของหนูมีอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ มีหนู ยาย มีน้องข้าวเม่าแล้วก็น้องข้าวสุกค่ะ
ยายเป็นคนเลี้ยงพวกหนูแล้วก็น้องๆมาค่ะยายมีพระคุณต่อหนูมากเลยค่ะ
พ่อกับแม่เขาอยู่กันไม่ได้ก็แยกทางกันแล้วก็หอบลูกมาให้ยายเลี้ยง
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน ยันสิบเอ็ดขวบกว่าแล้ว
ทุกวันนี้ยายขายน้ำพวกผลไม้เอาไปต้มขายแล้วก็ขายชาเย็น
ขายบางวันก็ได้บ้างช่วงนี้ฝนแรงยังพอได้
ช่วงหน้าฝนบางวันก็ไม่พอซื้อข้าวก็มีลำบาก
เด็กกินเก่งยิ่งเข้าตูก็กินเก่งเยอะเข้าเม่าก็ยิ่งหนักเลย
ข้าวสุกเขาจะพวกกินพวกขนมกับนมนมถุงนึงนี่สองวันหมด
ยายก็กินข้าวแค่วันละมื้อเพื่อเก็บตังค์ไว้ให้หลานได้ซื้อขนมกิน
ก็เขาได้กินอิ่มนอนหลับก็ยายก็มีความสุขแล้ว
สงสารยายที่ยายต้องมาเลี้ยงพวกหนูกับน้องๆแล้วก็ยายก็ทำงานไม่หยุดเลยค่ะ
วันอาทิตย์ยายก็ไปทำสวนหลังบ้าน ไปปลูกผักบ้าง ไปรดน้ำต้นไม้บ้าง
ยายเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจ
ยายก็เจ็บขาอยู่ค่ะแล้วกระดูกยายข้างหลังเคลื่อนไปสามซี่
หนูเป็นเด็กแอดีค่ะ พัฒนาการช้า
หนูจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆในห้องค่ะ
และก็ตาข้างซ้ายของหนูเป็นตาบอดไก่ค่ะ

ตาข้างขวาเป็นเส้นประสาทกดทับจะทำให้สายตาสั้น
ที่หมอให้เช็คอยู่แต่เป็นโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับผิวหนังค่ะ
ผิวหนังมันจะเป็นเหมือนกากเกลื้อนนะคะ
ตาบอดไก่ของเขาเซลล์แสงสว่างเขาจะเห็นแต่กลางวัน
กลางคืนเขาจะมองไม่เห็นจะชนหมดทุกเรื่องเลย
ชนขนาดเนี้ยประตูที่บ้านอะไรเนี่ยชนหมดทุกอย่าง
แล้วชนทุกวันไปช่วยยายขายของหน้าโรงงาน
ช่วยตักน้ำแข็งได้อย่างเดียวเพราะว่าอื่นเขาทำไม่ได้
เขาจนเสียหายหมดเพราะตาเขาไม่ดี
หมอบอกว่าโรคภูมิแพ้ในร่างกายเขาเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเป็นอะไร
เช็คเลือดที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าต้องเสียตังค์
ยายไม่มีตังค์ก่อน
แอลดีเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับสมาธิสั้น
แต่แปลกจังเลยทำไมจำเพลงได้เก่งมาก
มีวิธีการจำยังไงบ้างคะข้าวตู
ฟังเพลงหลายเที่ยว

มีน้องสาวอีกหนึ่งคนก็คือแม่ของเขา

เหมือนเขา มาไม่พร้อมไม่มีเหมือนคนอื่นนะคะ หนูก็

เท่า ไม่เท่าผู้ให้กำเนิด ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวลงไปไม่
รู้สึกว่า

ป้ากับหลานนี่ก็จะผูกพันกันเป็นพิเศษ

อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเองซื้อก็ช่างมัน

แม้สองตาจะเลือนลางแม้นหนทางจะมองไม่เห็น
แต่หากหัวใจไม่หยุดเต้นก็จะขอสู้เต็มกำลัง

สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มากับครอบครัวนะคะมากับคุณยายหมวย

ข้าวสุกแล้วก็ป้าปานะคะแล้วก็ลูกป้าปาด้วยนะคะ

ตอนนี้อยู่กับเราเป็นครั้งที่สามนะคะ
โรคภัยไข้เจ็บนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ว่าจะเป็นคุณยายเอง
เด็กนี่ก็ต้องกินนมกินข้าวกินขนม

ทีมงานที่ถือป้ายอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไปจดมาแล้วซีริรวม

คือน้องเข้าตูเนี่ยเป็นสารพัดโลกเลยนะครับที่มากับตัว
คือตาข้างซ้ายนี่เป็นตาบอดไก่นะครับ

ตาข้างขวานี่เป็นเส้นประสาทกดทับนะฮะ
แล้วก็โรคผิวหนังด้วยอยู่ในกลุ่มเดียวกับโรคสะเก็ดเงิน
มีอาการต่อมไขมันทางผิวหนังทำงานผิดปกติ

ก็คือโรคบกพร่องทางการเรียนรู้สมาธิสั้น
นี่ก็คือรวมอยู่ในน้องข้าวตูคนนี้

อ่านมาเรามีเพื่อนเยอะมากในร่างกายอะ

แล้วเวลาท้อข้าวตูบอกกับตัวเองว่าไงบ้าง?

เวลาชนอะไรแล้วเจ็บเข้าตูบอกตัวเองว่าไงบ้าง

ป้าป่าครั้งที่แล้วนั่งอยู่ตรงนู้น

เราคุยกันไว้ครั้งที่แล้ว ได้ถามเรื่องราวก็ยิ่งทราบซึ้งและประทับใจในการเสียสละของพี่ปามาก
เพราะว่าพี่ปาเนี่ยเสียสละทั้งอนาคต แล้วก็เสียสละทั้งเวลา
เพื่อต้องมาดูแลหลานมาแบ่งเบาภาระของคุณแม่
จริงแล้วพี่ปาเรียนจบอะไรมาพี่ปา
จบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์เอกสาธารณสุขชุมชนค่ะ

ดูแล้วเนี่ยถ้าฟังจากวิชาการเรียนอนาคตดีแน่นอน

ก็ขาขายเล็กน้อยค่ะ
เพื่อจะดูหลานแล้วก็ดูลูกแล้วก็แม่ค่ะ
คือถ้าเราเลือกจะทิ้งตรงนี้ไป
ก็ชีวิตสวยหรูก็รออยู่ข้างหน้าค่ะ
ตอนจบใหม่ก็มีการเปิดสอบบรรจุ

แม่ที่ต้อง เดินทางในการค้าขาย
หรือว่าหลานที่ต้องไปกลับโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วปกติแล้วคนที่จบคณะของที่คุณป้าจบเนี่ย

ส่วนใหญ่ก็ไปสอบบรรจุเป็นนักวิชาการสาธารณสุข
หรือว่าเข้ามากรุงเทพก็สอบของกรมสาธารณสุขอะไรแบบนี้ค่ะ
เวลานึกถึงเรื่องนี้เศร้าไหมพี่ป่า

แต่ก็ ต้องเดินต่อ

ไม่อยากทอดทิ้งครอบครัวไปไกล

อยากดูแลแม่อยากดูแลหลาน
เท่าที่กำลังจะไหวอย่างนั้นเหรอคะพี่ปา
ใช่ค่ะ ข้าวตู ค่ะ

ใช่ไหม รักป้าปาไหม รักเท่าไหนอะ ค่ะ รักค่ะ รักเท่าฟ้าเลยค่ะ ให้ไปกอดป้าปาทีหนึ่งนะ
ค่อยเดินนะค่อยเดินนะข้าวตู

ก็ขอให้การเดินทางมากรุงเทพครั้งนี้ของครอบครัวของน้องข้าวตูนี่เป็นการเดินทางที่มีแต่ความสุขแล้วก็กลับไปพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็เงินทุนสู้ชีวิต
ก็เป็นอันว่าวันนี้น้องก็จะมาเริ่มแข่งขันเป็นนักสู้ชีวิต
เริ่มต้นกันที่เพลงที่ห้าพร้อมกับตัวช่วยอีกสามตัว
หลังจากนี้มีสิทธิ์แตะถึงหนึ่งแสนบาทคุณป่า
โอ้โหมีสิทธิ์มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวช่วยยังไม่ได้ใช้แล้วน้องก็ ดูแล้วมีความสามารถทักษะในการร้องเพลงดีทีเดียว
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่เพลงที่ห้าเลย

พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท มาเลยครับ
เพลงนี้เป็นเพลงโอ้โหอินโทรสวย
เสียงขลุยมานี่แบบว่าโหยหวนจริง

ข้าวตูเป็นอย่างไรอะ

ของคุณแอนมิดชัยชื่อเพลงว่าอะไรคะ

ก็มีสิทธิ์ที่จะหยุดได้ตลอดเวลา
แต่ถ้าอยากได้ไปต่อก็ต้องบอกว่าสู้นะครับแต่ห้ามร้องผิด
ถ้าร้องผิดหกหมื่นที่มีอยู่เหลือสามหมื่นนะครับ
เอาละครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำนะลูก

ค่ะ

ข้าวเม่าเข้าตูซันเดย์ สู้สู้ แม้เราเหมือนอยู่เตียงผ้าใบชายหาดมาก สู้
สบายมาก สบายสบาย เอาละครับมีสมาธิมีสติให้ดีนะครับ โอเค สบายค่ะ
พร้อมนะครับน้องข้าวตู ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาถึงเพลงที่ห้านะครับ ค่ะพร้อมค่ะ
เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

จะบินอ่อนลาหรือไรห้องฟ้าขึ้นมาเลียบดิน
จะอยู่พรหมินไหนลอยมาสิ้น
แค่เพียงพรมแดน ติดกัน
อะไรจึงไม่ไฟเมืองแมน
เห็นแควนเห็นแดน
กันด้านว่าเป็นบ้านงาม
ประสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีหล่อใจ
ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม
ดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกรรม
ขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
หงฟ้า ไม่ลา

หงน้อยกันสัมพันธ์เกลียดเจ้า
มาถึงนี่พอดีที่เรา
ส่งผ้าให้คุ้มพอได้นุ่มกายเจ้า
แข็งแรงและช้า
เจ้าก็คงจากไป

จะจนมีแรง
เผือกมันต่างแห้งก็เสาะแสวง
เที่ยวหาใหม่
ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ
บทเรียนสุดท้าย
เป็นกายไม้หง ทอง เวลาเศร้าๆ ข้าวตูเคยเห็นคุณยายร้องไห้
เคยเห็นค่ะ

ได้ค่ะ เราปลอบคุณยายด้วยวิธีแบบไหน กอดค่ะ กอดแล้วคุณยายดีขึ้นไหม ถ้าไม่ได้พี่ ดีขึ้นค่ะ

ขาดเขาคนนึงเราก็ไปไม่ไหว
พี่ปาก็เหนื่อยเลยแหละเสียสละทำเพื่อหลาน